วัดเกาะกลางที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะคะ
มีหลวงตารูปหนึ่งค่ะท่านก็นั่งสมาธินะคะ
อยู่ดีท่านก็ได้ยินเหมือนมีใครก็ไม่รู้แหละมาบอก
ว่าใต้เมนเผาศพเนี่ยมีร่างของคนที่ถูกฆาตกรรมอำพรางอยู่
ให้ไปแจ้งตำรวจทำพิธีเผาให้หน่อยอยากไปเกิดใหม่
วันรุ่งขึ้นท่านไปดูเจอโครงกระดูกมนุษย์จริงค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะนี่ค่ะ
โครงกระดูกมนุษย์เนี่ยอยู่ในถุงปุ๋ยค่ะ
ด้านหลังเมน ใต้เมนวัดเกาะกลางนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กั้นเลยตรงนี้นะคะแล้วก็ตรวจสอบ
ข้างในเนี่ยนะคะมีเศษไม้แบบก่อสร้างผูกอยู่นะคะ
มีถุงปุ๋ยนะคะถุงหนึ่งนะคะมีรอยฉีกขาดเพราะว่าเก่าแล้วก็เปื่อย
ในถุงมีโครงกระดูกมนุษย์ค่ะ
ชิ้นส่วนของกระดูกสมบูรณ์ครบทุกส่วนของร่างกาย
กระสอบถุงปุ๋ยมีคราบเลือดมีคราบน้ำเหลืองมีเส้นผม
เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบแล้วค่ะว่าศพนี้คือใครเสียชีวิตมานานขนาดไหนแล้วนะคะ
หลวงตาสมพงศ์ขันติพโรอายุหกสิบเก้าปีพระลูกวัดบวชมาสิบพรรษาได้
ท่านก็อยู่ใกล้ใกล้กับเมนนะคะท่านบอกว่าก็จะเข้าไปเอาไม้อยู่ใต้ถุนเมน
เอามาใช้ก่อนจะเอาไม้ออกมาก็จุดทูปเทียนขอขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พอเข้าไปก็เจอไม้จริงเป็นกองไม้ แล้วก็มีรถวิวแชร์สีน้ำเงินเก่านะคะ
มีสนิมด้วยอยู่ใกล้ใกล้แล้วก็มีถุงปุ๋ยมัดปากถุงเรียบร้อยเลย
วางอยู่บนเบาะรถวิวแชร์ เข้าไปแกะถุงปุ๋ยโอ้โห
หลวงตาบอกว่ามีชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ถูกตัดออกเป็นชิ้น
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าอะค่ะ หลวงตาบอกว่าแล้วก่อนจะเจอโครงกระดูกเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมช่วงสองทุ่มคืนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ท่านก็สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในกุฏิแผ่เมตตานะคะจู่มีเสียงลอยมา
บอกว่าหลวงตาช่วยด้วยผมอยู่ใต้เมน ไปไหนไม่ได้มาทำพิธีให้ผมหน่อย ครับ
หลวงตาท่านก็ลืมตาเห็นร่างผู้ชายตัวใหญ่เลยนะคะผมสั้น
เปลือยกายคล้ายกับคนอายุประมาณหกสิบเจ็ดสิบได้แล้วยืนอยู่ที่หน้าต่างหลังกุฏิ

หลวงตาท่านบอกว่าก็เลยพูดไปว่า

พอเช้าแปดกุมภาพันธ์ฉันเพลเสร็จ
จะนำไม้ใต้ถุนเมนมาใช้
แล้วก็อยากจะพิสูจน์ความจริงด้วยว่ามีอะไรอยู่ใต้ถุนเมนหรือเปล่า

มีอะไรเหมือนกับที่มีคนมาบอกหรือวิญญาณมาบอกหรือเปล่า

ก็เลยไปดูและแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไป ตรวจสอบ เพราะเจอ โครงกระดูกมนุษย์จริงโอ้ยตอนนี้ไม้มันไม่ติดหรอก
นี่ฮะตรงนี้เลยนะฮะนี่ฮะ มันหมดไปนานแล้วกระดูกมัน ผีมันแรงมาก่อนเนี่ย ต้นจานก็ห้อยหัวเป็นไปอะไรเยอะแยะหมดอะ หน้าวัด
มีต้นฉำฉาใหญ่อะ นั่นแหละ แล้วก็ต้องโค้งต้นจิกต้องโค้งหน้าสวนนั่นตรงที่เขาเขียนป้ายวิปัสสนาธรรมอะไรนั่นน่ะนั่นตรงนั้นน่ะมาเหอะถ้าหน้าใหม่ๆไปมาคนเดียวสองคนเนี่ย ลุดลงคลอง
ตกใส่มะเน่าตายอยู่ข้างคลองอะ
มันเห็นเป็นม้าดำ
มันไม่ใช่หมาแต่มันเป็นหุ่นหมาถ้าโตใหญ่เท่ากับม้าเนี่ย
ขวางทาง สองตัวสามตัวบอกไปไม่เป็นเลย
สัปเหร่อวัดเกาะกลางนะครับนายจักรีดีรอดนะฮะ

จุดเมนตรงนี้นะครับบอกว่าคือใต้ฐานเมนเนี่ย
มันเดินเข้าไปใต้ฐานเผาศพได้เลยนะครับ
ไม่มีประตูปิดไม่มีอะไรล็อกนะฮะ
คือใครจะเข้าจะออกจะก้มอะไรเข้าไปพวกนี้ก็เข้าได้เลย
ตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าใครโครงกระดูกที่เจอกับรถเข็นวิวแชร์เนี่ย
รู้นะครับแต่เชื่อว่านี่ต้องเป็นการฆาตกรรมอำพรางอย่างแน่นอน เออมันก็ตกใจเพราะปกติยังไม่เห็นรถรถแบบนี้มาจอดนี่จะมีคันนี้ครับคันอันนี้อันเดียวที่รื้อจากข้างบนลงมาเอามาเก็บไว้นี่

จะมีก็คือมีแต่รถคันนี้ใช่ไหมครับ

แล้วรถเก่งคันนี้เข้ามานานหรือยังอันนี้ทราบไหมครับ
ไม่ไม่ทราบ เพราะก็ไม่เคยเห็น
ในชุมชนผมคนนอกพื้นที่มันมาอยู่กันเยอะ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ตำรวจตรงนี้ตอนนี้พวกผมก็ช่วยกันดูอยู่ครับ
ว่าไม่มีใครสูญหายบริเวณนี้
มันน่าจะนานแล้วครับน่าจะเป็นเดือนจะเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว
คือชาวบ้านในพื้นที่พระลูกวัดที่นี่บอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใคร ค่ะ
ไปตรวจสอบคนในชุมชนสพนแคร์บอกว่า ก็ไม่มีใครที่ศูนย์หายไปหรือว่าแจ้งความคนหายนะ
ต้องไปไล่ตรวจสอบต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องรอก็คือผลการตรวจพิสูจน์โครงกระดูกที่เจอนะฮะ
จะเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับแล้วเหลือแต่โครงกระดูกแล้วด้วย ใช่ค่ะ
เผื่อใครที่รู้สึกว่าญาติพี่น้องศูนย์หายไปแถวนั้นนะครับติดต่อสพนแคร์ได้นะครับ